มาดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
กรณีที่การรถไฟเนี่ยนะคะเปิดให้บริษัทเอกชนเนี่ย
นำรถมาวิ่งบนทางรถไฟ

แต่ดูเหมือนว่าบรรยากาศไม่ค่อยจะสดใสสักเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าวันนี้หลังจากที่รถไฟทดลองวิ่งส่งปูนซีเมน

คุณผู้ชมก็เกิดเหตุตกรางค่ะ
รถไฟขบวน หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง ที่บรรทุกปูนซีเมน
เกิดเหตุตกรางนะคะช่วงระหว่างสถานีหินลับผาเสด็จ
ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีของวันนี้นะคะ
ก็ทำให้รถสินค้าที่บรรทุกมาทั้งหมด ยี่สิบสอง คัน

มีพนักงานได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนค่ะ
รถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟขบวนทดลองวิ่งขนส่งปูนซีเมน
หลังจากที่มีการจัดซื้อหัวรถจักรใหม่
เข้ามาตามโครงการการรถไฟแห่งประเทศไทย
เปิดให้เอกชนสามารถจัดขบวนรถมาวิ่งบนทางรถไฟ
เพื่อแก้ปัญหาหัวรถจักรขาดแคลนของการรถไฟนะคะ

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือกีดขวางการเดินรถของรถไฟ
ทุกขบวนที่ไปเส้นอุบลรัชธานีค่ะ
ดังนั้นจึงต้องมีการปรับเส้นทางนะคะ
ไปใช้เส้นทางแก่งคอยบัวใหญ่โคราช
ใช้เส้นทางเหล่านี้แทนชั่วคราวก่อน
กว่าจะมีการกู้ขบวนรถไฟที่ตกรางออกได้
และขณะนี้นะคะก็ยังอยู่ระหว่างการหาสาเหตุการตกรางครั้งนี้ค่ะ